คุณผู้ชมหนาวแล้วเราต้องไปถ่ายรูปกับดอกไม้สวย
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ไปถ่ายรูปกับดอกไม้สวยแถมบอลลูนก็มีให้ดูด้วยค่ะ
ไปที่นี่ป้านกเอี่ยงสวนดอกไม้

เขานี่นะเปิดให้บริการแก่นักท่องเที่ยว
ที่อยากจะมาถ่ายรูปในฟาร์มดอกไม้

โอ้โห เป็นทุ่ง เป็นทุ่งอะเออ
คือแล้วมันมีดอกไม้หลายชนิดด้วยนะคะ
อย่างดอกคัตเตอร์ดอกมากาเร็ดดอกคอสมอส
ตอนนี้เบ่งบานสะพรั่งสีสันสวยงามสดใส

และนี่มีบอลลูนยักษ์สี่ลูก
ลอยเหนือท้องฟ้าประหนึ่งว่าเราอยู่ต่างประเทศกันเลยทีเดียว

สวยนะแล้วท้องฟ้าเห็นไหม
ฟ้าใสไร้เมฆถ่ายมุมไหนก็สวยจริง

บรรยากาศดีมากอากาศก็ดีดอกไม้ก็สวย
ชาวบ้านบอกว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนจากการปลูกดอกไม้ขายนะ
มาเป็นการปลูกดอกไม้เพื่อเปิดให้นักท่องเที่ยวมาเข้าชมแทน
กลายเป็นว่าเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชม
มีรายได้มากกว่าตัดไปขาย
แน่นอนแล้วตอนนี้สร้างรายได้ตั้งแต่หลักแสนไปจนถึงหลักล้านบาท

ใช่ค่ะชาวบ้านเนี่ยบอกเลยนะว่าใครมีพื้นที่ก็จะปลูกดอกไม้ให้เต็มพื้นที่
จะมีดอกไม้สวยไม่ต่ำกว่ายี่สิบแห่ง
แล้วแต่ละแห่งก็จะสวยงามแตกต่างกันไป
บางพื้นที่ก็สีม่วงจากดอกมากาเร็ด
บางพื้นที่ก็ดอกคัตเตอร์สีขาว
ยังมีดอกคอสมอสแล้วก็ดอกไม้เมืองหนาวอีกหลายชนิดนะคะ
ก็ไม่แพงถ้าถือว่ามาเที่ยวสถานที่เขา
ก็ให้ค่าบำรุงค่ารถน้ำเขาหน่อยนะ
บางคนชอบถ่ายรูปแล้วมีพร็อปไง
เขามีให้เราอยู่ที่นั่นด้วยนะคะ
สำหรับสวนดอกไม้หลายแห่งในอำเภอแม่ริมเนี่ย
บอกเลยนะคะว่าตอนนี้กำลังมีนักท่องเที่ยวมากันเยอะเลย
ใครสนใจนะคะสามารถที่จะวางแผนการท่องเที่ยวไปได้
เขาจะเปิดไปจนถึงกุมภาพันธ์ปีหน้า
ช่วงเวลาหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น

แม่ริมม่อนแจ่มเนาะแถวนั้นน่ะ

เวลาเขาไปเที่ยวสถานที่อย่างนี้คุณต้องวางมุมให้สวย

คนที่ไปเที่ยวกับเราไง

ที่อื่นคุณถ่ายมาตั้งหลายปีแล้วคุณยังดีกว่านี้ไม่ได้เลยเหรอคะ?
เออจริงนะบางทีมันก็ท้อใจนะ
ถ่ายไม่สวยเลยทำไมถ่ายดูอ้วน